ฟินสวิมมิ่งถือเป็นกีฬาสาธิตที่ถูกบรรจุเป็นครั้งแรก
ในการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบ

ที่ดูแล้วสนุกตื่นเต้นไม่แพ้กีฬาว่ายน้ำครับ
จะแตกต่างเพียงแค่นักกีฬาทุกคน
ต้องสวมใส่เครื่องช่วยหายใจหรือสน็อกเกิล
รวมถึงตีนกบซึ่งสามารถช่วยสร้างความเร็ว

โดยครั้งนี้มีการแข่งขัน สาม ประเภท
คือใบฟิน เป็นการว่ายน้ำในท่าฟรีสไตล์
พร้อมสวมใส่สน็อกเกิลและตีนกบแบบคู่

อันนี้บังคับให้ไหว้ในท่าโลมา
และต้องสวมใส่ตีนกบแบบเดี่ยว

ซึ่งความเร็วเรียกว่าติดจรวดได้เลยแหละครับ

แต่มีการแข่งขันเพียงระยะสั้น ห้าสิบ เมตรเท่านั้นครับ
ครั้งนี้เกิดจากที่ว่าเราอยากประชาสัมพันธ์
กีฬาชนิดนี้ให้ทาง เด็กและเยาวชนได้ได้ทราบ

ก็รู้สึกตื่นเต้นและลุ้นไปกับนักกีฬาค่ะ
และกีฬาฟินสวิมนิ่งนี้
เป็นกีฬาสาธิตที่บรรจุใหม่ในอุดรธานีเกมค่ะ
ซึ่งทำให้รู้สึกว่าเป็นกีฬาที่แปลกใหม่

สมาคมกีฬาดำน้ำก็หวังนะครับ
ที่จะเปิดโอกาสให้กับเยาวชนที่ชื่นชอบกีฬาชนิดนี้
ได้มีเวทีในการแสดงความสามารถ
โดยเบิกร่องจากกีฬานักเรียนนักศึกษา

และที่สำคัญหากผลงานเข้าตา
อาจได้ติดทีมชาติไปลุยซีเกม
อีก สอง ปีข้างหน้าที่ประเทศเวียดนามครับ
เป็นครั้งแรกที่สมาคมดำน้ำแห่งประเทศไทย

เวทีจากนักว่ายน้ำเนี่ยที่เต็มที่กับการว่ายน้ำแล้วเนี่ย

ก็เลยนำเอากีฬาฟินสวิมมิ่งเข้ามาบรรจุ
เป็นการสาธิตในปีนี้ก่อน

ที่ได้เอาฟินสวิมมิ่งมาเป็นกีฬาสาธิต

ได้แบบมีแบบเวทีที่โดดเด่นขึ้นไป

หวังว่ากีฬาฟินสวิมมิ่งจะถูกปลุกกระแส
และเป็นทางเลือกใหม่ในการสร้างนักกีฬา
เพื่อมาลุ้นเหรียญทองในซีเกมที่เวียดนามนะครับ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน